การจัดพิธีแห่ข้าวโอนโตนในแต่ละท้องถิ่นจะมีช่วงเวลาในการจัดพิธีแตกต่างกันไป
โดยทั้งนี้คนไทยเชื้อสายลาเวียงในพื้นที่บ้านตะคุอำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมา
จะเริ่มมีพิธีแห่ข้าวอ้นต้นหลังจากวันออกพรรษาแล้วก่อนที่จะมีพิธีรับกฐิน
เพราะสามารถนำข้าวของเครื่องใช้ไว้ประกอบในพิธีรับกฐินที่จะมีต่อเนื่องกันได้
ดังนั้นคนในพื้นที่จะต้องจัดเตรียมทั้งกำลังคน
ข้าวของเครื่องใช้ให้พร้อมสำหรับงานบุญใหญ่ที่จะเกิดขึ้นถึงสองพิธี ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน